มีคุณลุงวัยห้าสิบเจ็ดคนนึงค่ะ
โอ้โหซ่าแบบไม่ถูกที่ไม่ถูกทาง

บอกคุณลุงคนนี้เห็นคู่อริเขามีอริด้วย

ด่าเขาว่านั่งรวมกลุ่มกันเนื่องในวันเวรกรรมอะไรเนี่ย

แล้วตัวเองอยู่คนเดียวตัวเองแก่แล้ว

โดนลุม โดนลุมสกรรมเลยค่ะ โดนเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำแผลเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวได้เดี๋ยวเดี๋ยวได้พาไปบางพีเดี๋ยวให้กู้ภัยส่งบางพีได้อะเดี๋ยวรอแป๊บนึง สวัสดีพี่ แจ้งสวัสดีครับ เจอเมียเขาพอดีเมียเขาไปซื้อของ บอกพวกเนี้ยใครบวชตายแหละ แล้วเมียบอกมึงไงตาย สวัสดีครับเดี๋ยวไปหาหมอก่อนนะ
นี่ค่ะช่วงดึกหนึ่งพฤษภาคมก็คือเมื่อวานนะคะ
ตำรวจสพบังพลีจังหวัดสมุทรปราการไปตรวจสอบค่ะ
ห้องเช่าชั้นสี่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งอยู่ในอำเภอบางพลี
คนเจ็บคือนายเสวกสินชัยอายุห้าสิบเจ็ดเลือดท่วมตัวเลยนะคะ
มีบาดแผลหน้าผากแตกมีบาดแผลแตกที่เปลือกตา
มีบาดแผลแตกที่หัวด้านหลังนี่หลายแผลมาก
แล้วก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ
ลุงเสวกคนเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยลงไปซื้อเบียร์

แล้วไปทะเลาะกับกลุ่มคู่กรณีเป็นคู่อริ

ต่างฝ่ายต่างใช้ขวดเบียร์เป็นอาวุธ
ลุงเสวกบอกผมมาโดนขวดเบียร์ตีหัวตั้งสามครั้ง
สู้ไม่ได้รีบขึ้นห้องเพื่อจะมาเอามีด
กะว่าจะไปขู่คู่กรณีแต่ตำรวจมาซะก่อนไม่งั้นมันจะบานปลายแน่
บอกแบบนี้นะคะถามว่าสาเหตุคืออะไร
ทำไมที่จะต้องมาทะเลาะกันแบบนี้ ก็เหมือนกับว่าด่าทอกันไปมาอะไรแบบเนี้ย ครับ
แล้วฝ่ายโน้นทำร้ายก่อนลุงเสวกบอกนะบอกฝ่ายโน้นทำร้ายก่อน
เมียไอ้ตาเสิร์ชมาด่าผม โอ้พวกมึงก็ตายหมดแหละแล้วผัวก็เดินมาน้องเขา แล้วคนทำอยู่ไหนตอนเนี้ย แล้วแล้วคนที่จะล้อเราไปไหน ไม่รู้หายไหนหมดไม่รู้ เอาที่โทรบอกว่าอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปทางไหนบ้าง เพราะอะไร
บอกด่ากันไปด่ากันมาแล้วลุงเองโดนทำร้ายก่อน
ดูดูหัวแกปูดปูดใหญ่มากพี่อุ๋ย

แต่พยานเห็นเหตุการณ์เขาบอกอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ
พยานบอกว่าเอาจริงต้นเรื่องมาจากลุงเสวกนั่นแหละ
ก่อนเกิดเหตุลุงเสวกกลับจากออกไปข้างนอกมา
เหมือนเมากลับมาด้วยเหมือนเมาอยู่แล้ว
ลุงเสวกตะโกนด่าเขาเลย

คือเนี่ยด่าเขาประโยคนี้คุณผู้ชม
แล้วลุงเสวกก็ลงมาซื้อเบียร์
แล้วปรีไปหาคู่อริก่อนเลยค่ะ
คว้าขวดเบียร์ตีหัวนายประเสริฐคู่อริจนเขาหัวแตก
พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าลุงเสวกเริ่มก่อนจริง
เริ่มตั้งแต่ด่าเขาก่อนแล้วก็เอาขวดเบียร์ไปตีหัวเขาก่อน

ไม่รู้ใครเป็นใครจนคนดูแลตึกมาห้าม
แล้วก็จับแยกย้ายกันไปค่ะ
เขามาถึงก็คือพูดหาเรื่องก่อน เขาบอกใช่เขามาถึงก็เราก็ไม่ได้อะไรเราก็นั่งกินต่อแล้วประมาณสักสิบห้านาทีมั้งพี่ประมาณนะ
ของร้านเปิดให้เสร็จปุ๊บเขาออกมาก็เขาก็ตีเลย ตีฝั่งเราก่อน
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่โรงพักเรียบร้อย
ตำรวจบอกว่าก็ต้องเรียกตัวอีกฝั่งนึงอะ
ก็คือนายประเสริฐที่เจ็บเหมือนกันนะคะ

เพื่อที่จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ

โอ้โห อ่า